เจ้าเล็กๆของมาริโอยูลอฟกี้นะครับอดีตมิดฟิลด์ของกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด
แล้วก็เล่นอยู่กับหลายสโมสรทั้ง บี จี ปทุมหรือว่าบางกอกกลาสเดิมนะครับ
รวมไปถึงแบงคอกยูไนเต็ดนะครับตอนนี้เนี่ยล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยง ครับ
ที่ผ่านมามาริโอยูลอฟกี้ออกมาโพสต์อีกแล้วครับ คราวนี้เนี่ยเป็น
การโพสต์ประกาศแขวนสตัสอย่างเป็นทางการแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้
เนี่ยเคยมีข่าวว่าเขาจะแขวนสตั๊ดไปครั้งหนึ่งตอนช่วงเดือน
มกราคมแต่ตอนนั้นก็มีการแก้ตัวว่ายังไม่ได้แขวนนะอะไรอย่างนี้แต่
ตอนนี้ออกมาบอกอีกแล้วนะครับคราวนี้น่าจะจริงแล้ว
ครับใจความสำคัญของโพสต์นี้เนี่ยโพสต์นี้เนี่ยก็บอก
ว่าเขาก็อยากจะแชร์ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตช่วงเวลา
ที่เขาเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาก็ได้เจอกับผู้คนมากมายนะครับแล้ว
ประสบการณ์ที่น่าจดจำที่สุดในอาชีพก็คือติดทีมชาติ
มาซิโดเนีย แล้วก็ได้มาค้าแข้งที่ไทย ก็ต้องยอมรับว่า
ชคชะตาเนี่ยพาเขามาที่นี่นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคน
คุณเรนีเขาใช้ชื่อผู้บริหารก็คือเป็นชื่อเล่นนะครับ
ก็คือคุณป๊อกนะครับคุณป๊อกวิลักษ์โหลทองคุณเป้รณฤทธิ์คุณการจันรัตน์นะครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งที่ให้โอกาสมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ
แล้วก็เป็นนักเตะต่างชาติที่ก็มาสร้างตำนานให้กับเมืองไทยได้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
เฉพาะเหตุการณ์ที่เขายิงประตูด้านและถอดกางเกง
เป็นท่าแสดงดีใจที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะครับ
ที่แฟนบอลไทยนั้นจดจำไปตลอดแน่นอนนะครับ